คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ต้องเรียกว่าสยบคลั่งจริงนะครับ
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งคุณถือมีดอีโต้กวัดแกว่งไปมาจะไล่ฟันชาวบ้าน

ไม้งามอย่างเดียวไม่พอเพราะกลุ่มไม้งามไปดักหน้า

คุณผู้ชมไปดูจังหวะการควบคุมตัวหน่อยระทึกจริงนะครับ
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่เจร

เจรจาในการที่จะเข้าไปควบคุมตัว

คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่เนี่ย
มาเจอนายนพดลนันทพันธ์อายุสามสิบเอ็ดปี

อยู่ที่หน้าห้องเช่าเลขที่ เก้าสิบสาม หมู่ สาม อำเภอบ้านบึง

หลังรับแจ้งเหตุจากชาวบ้านนะครับ
ว่าผู้ชายคนนี้ใช้มีดพระมีดอะไรเนี่ยนะฮะ

ทีนี้ครับนี่เห็นไหมเจ้าหน้าที่
ด้านหน้าก็เตรียมอุปกรณ์เหล็กง่ามไม้งาม
ด้านข้างก็เตรียมปืนช็อตไฟฟ้า

ด้านหลังห้องเนี่ยก็ มีเจ้าหน้าที่คอยดักไว้ ค่ะ

จังหวะที่จะเข้าควบคุมตัวนะฮะ เนี่ยโอ้โห
นี่แหละคุณผู้ชมฮะเห็นไหมฮะ

และเจ้าหน้าที่ด้านข้างก็มีปืนช็อตไฟฟ้า

เออนะครับแล้วทีนี้ต้องมีเจ้าหน้าที่
คนหนึ่งที่มีปืนต้องบรรจุใหม่อีกนะ

พยายามดันเข้าไปดูสิเขาเอาอาวุธเนี่ย

สุดท้ายคุมตัวได้เอาไปโรงพักคุณ

ขีดแบบเข้มจริง

ไปเสพยาบ้ามาเมื่อไหร่เนี่ย

มันถึงเข้มขนาดนี้นะฮะ

ล่าสุดเมื่อไหร่เอาดี ฮะ หลายหลายเดือน
หลายเดือน เอาพูด เฮ้ยเฮ้ยคุยตรงๆเลย
แล้วตรวจฉี่แล้วเจอทำไง

ยังเจออยู่ ยังเจออยู่ใช่ไหม อ้าวเนี่ยฮะ
คือเมื่อกี้สอบสวนที่บ้านใช่ไหม
ถามว่าเสพมาหรือเปล่านะฮะเขาก็ยังปฏิเสธ

เข้มเลยเจ้าหน้าที่บอกมันเข้มจัด
แดงจัดจริงเหมือนชุดตรวจโควิดนะนะ

สรุปฮะเพิ่งจะเสพยาบ้ามาได้ประมาณห้าวัน
แต่ปริมาณเท่าไหร่เขาไม่ได้บอกนะครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บที่ถูกผู้ชายคุ้มข้างคนนี้ฟันเข้าที่หลัง
นะฮะเล่าให้ฟังบอกว่าเห็นนายนพดลเนี่ยเอะอะโวยวายเสียงดัง
ก็เลยเดินเข้าไปตักเตือนว่าอย่าเสียงดัง

เพราะว่าที่บ้านข้างบ้านมีเด็กเล็กนอนไม่หลับ
ทำให้นายนพดลไม่พอใจครับ
พอไม่พอใจเท่านั้นแหละถือมีดเข้ามาฟันขณะที่ตัวเขาเผลอ
จากนั้นนายนพดลนะก็ยืนถือมีดเดินไปเดินมาอยู่หน้าห้องแถว
ชาวบ้านที่อยู่แถวนี้หวาดกลัวเกรงว่านายนพดลจะคลุ้มคลั่งหนัก
เอามีดพระไปเที่ยวฟันชาวบ้านจนบาดเจ็บอีกนะครับ
ทีนี้ก็เลยพังประตูห้องพักชาวบ้านที่พักอยู่ใกล้กัน
เหตุการณ์นี้ยังโชคดีนะตำรวจเข้ามาระงับเหตุได้ทัน
เพราะเขาคลั่งถึงขนาดพังประตูห้องอื่นแล้ว
ตำรวจก็เลยต้องมานะครับนี่ที่เขาบาดเจ็บนะคุณนะอืม